คุณผู้ชมก็แซวดิฉันกันมาเยอะแยะเลย
บอกดิฉันเนี่ยสวยกว่านางตานีเยอะ

ไปเทียบกับใบกล้วยนั่นเองนะคะ
ฉันเขียวกว่าหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ
แต่ว่าเรื่องราวความสนุกยังไม่หมด
เพราะว่าดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูความสามารถของเด็กไทย
เด็กไทยเนี่ยเก่งนะมีความสามารถนะ

จิ๋วแต่แจ๋วเล็กพริกขี้หนูมาก
หนูน้อยคนนี้อายุหกขวบเท่านั้นคุณผู้ชม
แต่ว่าลีลาการตีกลองยาวของหนูคนนี้
ไม่ธรรมดาคุณชนะคุณยังตีไม่เป็นเลยกลองยาวอะ

โอ้โ ห ตีจนเมื่อยคอ นี่ ตึงเต็งเต็ง
โอ้โหดูคอสิคอนี่คือแบบอินเนอร์ล้วนเลยนะ
ใส่แบบความสนุกเข้าไปลีลาท่าทางไม่ธรรมดาเลย
เป็นที่มาของคำว่าเล็กพริกขี้หนูนะคะ
ลีลาขนาดนี้ไม่รู้ว่าได้จากใครมานะ
ที่รู้น้องคนนี้ชื่อว่าน้องข้าวปั้น
เด็กชายนนทพัฒน์จีนาคุณอายุหกขวบ
เรียนอยู่แค่ชั้นปหนึ่งเองคุณอยู่โรงเรียนพตงประธานคีรีวัฒน์นะคะ
เป็นมือหนึ่งกลองยาวประจำวงกลองยาวยางทองเลยนะคุณ
เราก็ไปสืบเสาะมาได้ความจากคุณแม่ของน้องข้าวปั้นเนี่ยนะ
บอกว่าน้องเริ่มที่จะตีกลองยาวตั้งแต่หกเดือน

ฟังไม่ผิดคุณหกเดือนหกเดือน
จริงเพราะว่าทั้งคุณปู่คุณย่าเป็นสมาชิกในวงกลองยาวยางทอง
จากแรกแค่ไปดูก่อน
แต่หลังเริ่มฝึกเองจนสามารถเข้าร่วมวง
แล้วก็ออกแสดงตามงานต่างได้เองด้วย
กลายเป็นจุดขายประจำวงกลองยาวยางทองไปแล้วล่ะค่ะ
นี่เห็นไหมต้องมายืนอยู่ข้างหน้าเลย
มงมงมงเท่งมงเท่งมงเท่งมงมงเท่งมงเท่งมงเท่งมงอ่า
เรื่องราวจิ๋วแต่แจ๋วเรื่องต่อไปลีลาก็เด็ด
ไม่แพ้กันนะคุณชนะเป็นลีลาของการ

เป็นลีลาสุดซิ่งของเด็กรุ่นจิ๋ว
อายุไม่เกินสิบขวบแต่ความสามารถเหลือล้นเลยนะครับ

ยานยนต์วิบากในงานแข่งขันรถไถนาทางเลนชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่สี่
ไปอยู่ในนั้นได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นการแข่งขันรถจักรยานยนต์วิบากโมโตคลอส
ก็ยังมีมอเตอร์คลอสแข่งขันด้วย การแข่งขันมีทุกประเภทแบบนี้นะครับ
เขาแข่งขันกันเพื่อหารายได้พัฒนาโรงเรียนในหมู่บ้านครับ
ก็มีหนูน้อยหญิงเล็กหญิงใหญ่เรียงรายมาเป็นนักบิดเพียบเลยทีเดียว
เป็นเด็กทั้งนั้นเลยเหรอถูกต้องอย่างที่บอกไม่ซิ่งก็นอนนิ่งอยู่บ้าน
นี่เป็นไงล่ะแล้วที่สำคัญดูที่จุดสตาร์ทเดี๋ยวผมจะให้ดูหน่อย
โอ้โหมันมีภาพบรรยากาศความสนุกกัน
วึ่ม วึ่ม วึ่ม กินฝุ่นไป
ฝุ่นไปเฮ้ย ไม่เป็นไร ใส่หมวกกันน็อกใช่โอ้ถอดออกมาขี้ฝุ่นติดเต็มหน้า
แต่พอออกมาเห็นไหมน้องใบตองความสามารถของน้องเขานี่คือเด็กรุ่นเด็กทั้งนั้นเลยนะ
ขายังไม่ถึงรถมอเตอร์ไซค์ดีอะ โอ้โหความสามารถล้นเหลือ โอ้โห นี่ตอนออกมาแล้วเหลืออยู่คันเนี้ย
ตามตูดน้องเขามาคือยังเป็นรุ่นเด็กอยู่แต่ใจเขาอยากจะร่วมแข่งด้วย
ไม่เป็นไรถึงแม้ว่าจะตามท้ายแต่ว่าได้ประสบการณ์
เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปโตขึ้นมาเดี๋ยวก็จะมีประสบการณ์แล้วก็เก่งเหมือนพี่เขานั่นเอง
แล้วก็น้องเขานะครับนี่มีจังหวะที่เหมือนจะล้มลุกคลุกคลานอยู่เล็กน้อย
มีไหมอุบัติเหตุอะไรอย่างงี้ อา อุ๊ย นิดหนึ่ง บอกว่ามีเหมือนกันนี่ ขับไปขับมาจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วแล้วก็ตอนลงจากเนี่ยจุดที่แบบเป็นเนินก็วุ้ม สุดยอด อ่าไม่ ธรรมดาเหมือนกันนะครับเห็นไหมสุดยอดจริง ๆอ่า เอาล่ะ เห็นแบบนี้อย่าไปลอกเลียนแบบนะน้องๆหนูๆบางคนสายซิ่งสายแว้อ๋อ โอ๊ย แต่เก่งนะ เก่งมากเลยอะ ใจนี่ได้เลยอะ อืม อนาคตมีแววนะ มีแ วว ๆใช่
ยกใจนะให้สองล้อดีกว่าไปง้อคนสองใจ จำเข้ามาอีกที